ความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับเราติดตามจากทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้อย่างต่อเนื่อง
ทั้งจากคุณมาริรัติเพชรสร้างและคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อนะครับ
แต่ว่าเรื่องของดวงครับถามนักข่าวคงไม่เหมาะเท่ากับบรรดาหมอดูหรือว่าโหนนะครับ
ที่เขานั้นดูดวงของนักเตะทีมชาติไทยแล้วครับ
ลองผ่าดวงทีมชาติไทยกันบ้างนะครับว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในการประสบความสำเร็จในการคว้าโควต้าโอลิมปิกเกมครับ
วันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ทัพช้างศึกไทยก็จะลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่น
ซึ่งรายการนี้เป็นรอบคัดเลือกไปโอลิมปิกเกม
ด้วยชื่อชั้นนั้นทีมชาติไทยอาจเป็นรองญี่ปุ่นอยู่บ้างค่ะ
แต่ในวันนี้เราจะลองมาผ่าดวงนักเตะของทั้งสองทีมกัน
มาดูกันซิว่าดวงใครจะดีกว่ากัน
อันนี้เรายึดตามตำราของหมอช้างทศพรศรีตุลานะคะ
เริ่มกันที่ทีมชาติไทยกับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพัน
อยู่ในลักษณะราศีกรกฎ
ปีนี้ถือว่าดวงดีอันดับที่สี่ในสิบสองราศี

และจะดีมากหากได้ทำงานในต่างแดนอีกด้วย
ส่วนกัปตันทีมไทยเจ้าเจชนาทิพย์สงกระสิน

ปีนี้ดวงดีอันดับหนึ่งเลยทีเดียว

ในตำราของหมอช้างบอกไว้ว่า
ปีนี้แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันเลยค่ะ

ผู้รักษาประตูที่โด่งดังในชั่วข้ามคืน
ผลงานในเกมนัดแรกที่ทีมชาติไทย
พบกับซาอุดิอาระเบีย สมพรเกิดวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในราศีเมถุน ปีนี้ดวงดีอันดับที่
ติดต่อประสานงานดีถือว่าเป็นปีมงคล

กับเฮดโค้ชมาโกโตะเทกุระโมจิ
เกิดวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบ ในราศีเมษ
ปีนี้ดวงตกไปอยู่อันดับบ๊วยของตาราง

เนื่องจากลัคนานั้นย้ายเข้าสู่ดาวมริตยูแล้ว
ชีวิตจะต้องเจอกับมรสุมอย่างหนัก
ด้านกัปตันทีมนาโอมิจิ อูเอดะ
เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในราศีตุล
ปีนี้ดวงก็ไม่ค่อยดีเช่นกันค่ะ
จัดอยู่ในอันดับ สิบเอ็ด ใน สิบสอง ราศี
ต้องเจอกับเรื่องที่ต้องบีบคัน
ปิดท้ายกันที่กองหลังตัวเก่งอย่างวาตารุเอนโด
เกิดวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในราศีมังกร
ปีนี้ดวงอยู่ในอันดับกลางๆนะคะ
คืออันดับที่เจ็ดไม่ดีไม่ร้าย
แต่ต้องระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพ
โดยรวมแล้วดวงทีมชาติไทยดูดีกว่าเยอะค่ะ
ทีนี้ก็คงต้องไปวัดที่ฝีเท้าในสนามกันแล้ว
มาริรัตน์เพชรสร้างข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน